ก่อนอื่นนะคะ สวัสดีทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณมากนะคะ ที่กรุณาสละเวลามาวันนี้
จริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์ในวันนี้เป็นสิ่งที่พี่ปุ้ยเคยพูดไปแล้วว่า
ไม่อยากให้มีการแถลงข่าวอะไรทั้งสิ้น
มันผ่านไปแล้วอะมันเป็นเรื่อง ความผิดกฎ
อย่างที่เคยพูดไปว่ามันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายสำหรับเรา
แต่ว่าเออพอมาถึงวันนี้ก็คงจะต้องมีการพูดคุยชี้แจงทำความเข้าใจกันนะคะ
ซึ่งแน่นอนหลาย ๆ ท่านก็อาจจะ บอกว่าเอ๊ะเราเราได้เชิญทั้งสองท่านมาด้วยไหม
พี่ปุ้ยก็เชิญไปนะคะ เชิญทั้งในแง่ส่งไปทุกช่องทาง
แต่แน่นอนค่ะทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะติดภารกิจได้นะคะ
ทีนี้ถามว่าทำไมต้องเชิญกระทันหันหรืออะไร
พี่ปุ้ยคิดว่าประเด็นนี้เนี่ยมันจะต้องมีการพูดคุยทำความเข้าใจกันให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว
แล้วก็เข้าไปทำอะไรใหม่ๆให้กับสังคมโดยเฉพาะเหลือเวลาอีกแค่สิบเอ็ดวันเท่านั้น
พี่ปุ้ยพี่ณะก็โอ้โหเคร่งเครียดกันมากเพราะเราอยากจะทำอะไรออกมาให้ดีที่สุดโดยเฉพาะในยุคที่มีสถานการณ์โควิดเข้ามาเกี่ยวข้อง
หลาย ๆ ธุรกิจ หลาย ๆ บรรยากาศมันซึมเศร้ากันไปหมดแล้ว พี่ปุ้ยอยากจะทำให้ทั้งโลกเนี่ยเขาเห็นว่าเมืองไทยของเราดีอย่างไร
อบอุ่นอย่างไร ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ผ่านวิกฤตไปได้ด้วยความรักความร่วมมือร่วมใจแล้วก็ ที่จะทำด้วยกันความสามัคคีที่จะทำด้วยกันนะคะ
อันนั้นคือเป้าหมายจริงๆแล้วหวังใจมากค่ะในแต่ละปีที่ได้ทำไปทำไปเนี่ยมันมี passion มากเลยว่าอย่างเดียวเลยที่พี่ปุ้ยกับพี่ณะเนี่ย เรานั่งหัวเราะกันสองคนบอกเราเป็นบ้าไปแล้วแน่ๆ เพราะว่าเอ่อได้ไหมคะไมโครโฟนได้ไหมคะไม่ได้นะคะไม่เอาแล้วนะคะค่ะเสียงมันตีนะคะ
ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วหรือเปล่าคะที่เราจะต้องมุ่งมั่นในสิ่งนี้เรายังหัวเราะกันสองคนว่าเรานี่เอาเข้าจริงเราบ้ามงกุฎมากกว่าใครๆมันเป็น passion ที่อยู่ข้างในอย่างที่บอกไม่ถูกว่า สามสิบกว่าปีแล้วว่า จะทันไหมเนี่ยจะตายก่อนแก่ตายก่อนไหมเนี่ยเราจะต้องได้มงที่สามมานะพี่นะเราก็พูดกันอยู่แค่เนี้ย นะคะเพราะว่าวัยก็ครึ่งศตวรรษเลยไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้พอมันมีเหตุการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้นเนี่ย
จะต้องมานั่งพูดตรงนี้ แล้วเป็นการพูดที่ไม่ทำร้ายใครทั้งสิ้น แล้วก็เมื่อคืนนี้นะคะได้นั่งพิมพ์เอาไว้ เพราะว่าเช้านี้จะได้พูดทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตอ่านในสิ่งที่พี่ปุ้ยเนี่ยได้ เมื่อคืนนี้ก็ประมาณตีหนึ่งตีสองนะคะ นั่งทำผังซีที่นั่งอยู่ก็เลยร่างสิ่งนี้ขึ้นมานะคะ ก็จะขออนุญาตนะคะ อ่านไปตรงนี้นะคะในสิ่งที่ตัว

จัดการประกวด และคนที่จะอยู่ในการประกวดของเราหมายถึงทั้งทีมงานทั้งกรรมการนะคะ จะต้องไม่มี bias จะต้องไม่รักชอบเกลียดชังผู้เข้าสมัครหรือผู้เข้าประกวดคนใดคนหนึ่งนะคะ แล้วที่สำคัญที่สุด ทั้งกอง จะต้องรักษาความลับอย่างยิ่งยวดในแต่ละขั้นตอน เนื่องจากเป้าหมายที่ชัดเจน ที่เราได้วางไว้นะคะ ก็เป็นการค้นหาตัวแทนประเทศที่มีบุคลิกภาพ มีความงดงาม
ภูมิใจที่จะเรียนให้ทุกๆท่านทราบนะคะว่า
ผู้เข้าประกวดของเราทั้ง สามสิบ คน
ที่เราทุ่มเทคัดเลือกผ่านเข้ามาในรอบนี้เนี่ยนะคะ
ล้วนมีองค์ประกอบที่เข้าเกณฑ์ดังกล่าวทุกประการ
ทุกคนล้วนแต่มีความพิเศษ มีความดี
และที่สำคัญ สาวงามของเราที่มีอยู่ในวันนี้เนี่ย

ครีมที่สามารถจะต่อยอดอะไรก็ได้นะคะ

เพราะว่าเธอเหล่านั้น ทุกคนค่ะ

มีบุคลิกภาพอันโดดเด่นเป็นสง่า
แล้วก็มีความงามในอัตลักษณ์ของความเป็นผู้หญิงไทยทั้งสิ้น นะคะ

ก็จะร่วมกันหล่อหลอม แล้วก็ฝึกฝนสาวงามเหล่านั้น โดยให้สำนึกอยู่เสมอว่า
เรากำลังทำเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของประเทศ
เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องทุ่มเทแล้วก็รักษากฎเกณฑ์
กติกาทุกอย่างของกองประกวดอย่างเคร่งครัดนะคะ

ที่จริงเธอก็เป็นหนึ่งในความภูมิใจของพวกเรา
พี่ปุ้ยกับพี่น้าชมเธอตลอดว่า ความที่ชอบอ่านหนังสือเนี่ยเป็นเรื่องดี

บางครั้งการแต่งภาษาหรือการแต่งหนังสือแต่งจดหมาย
เนี่ยหลายๆคนชมว่าพี่ปุ้ยแต่งจดหมายเพราะเขียนหนังสือได้ดีเพราะประโยชน์เลยค่ะ

อันนี้ก็อยากจะปลูกฝังเรื่องการชอบอ่านหนังสือให้กับเยาวชนและกับทุกๆคนด้วย

ทีเนี้ยเธอก็เป็นหนึ่งในความภูมิใจอย่างที่เราบอกไว้ว่าเธอเก่งนะคะ
แต่อย่างที่เรียนทุกๆคนค่ะ
วันนี้พี่ปุ้ยยังยืนย้ำคำเดิมนะคะ

กฎระเบียบ กฎเกณฑ์ และกติกาต้นแบบของกองประกวด
เรามีชัดเจนและละเอียด
สาวงามทุกคนเนี่ยคุณกำลังเดินทางเข้าสู่เวทีระดับโลกค่ะ
คุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่พร้อมจริงๆในทุกมุม
เน้นนะคะว่าพร้อมในทุกๆมุมในทุกๆมิตินะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่า เราเนี่ยพยายามมากในเวลาอันสั้นเนี่ย
เราจะหล่อหลอมแล้วก็พัฒนาคุณเนี่ยให้มีความสมบูรณ์แบบเนี่ย
เวลามันน้อยนิดมันกระชั้นเหลือเกิน
เราไม่อาจที่จะเลือกหรือ ย่อหย่อนผ่อนปรนให้กับใครบางคนได้
หรือย่อหย่อนผ่อนปรนให้กับเรื่องบางเรื่องได้

ทีนี้ การหลักการเนี่ยที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดของกองประกวด
และของพวกเราทุกคนก็คือ เรื่องของความเสมอภาค ความเท่าเทียมกัน
และนี่คือหลักยุติธรรม แล้วก็แล้วก็คือรากฐานที่สำคัญของกองประกวดของเรา
ที่พี่ปุ้ยพี่ณะเนี่ยใส่หัวใจไว้จริงๆ ความยุติธรรม ความโปร่งใส และความเท่าเทียมกันนะคะ
ในวันนี้นะคะไม่ว่าน้องจะรู้สึกยังไงหรือจะสัมภาษณ์ด้วยอารมณ์เช่นไรนะคะ
พวกเราคณะกรรมการกองประกวดก็ รับได้ รับได้กับความรู้สึกเช่นนั้นนะคะ
และให้ความเป็นธรรม ทุกอย่างแต่พี่ปุ้ยอยากจะขอร้องนะคะอยากจะขอร้องทุกๆคนเลยค่ะว่า
ให้มองได้ไหมคะว่า ความยิ่งใหญ่ที่พวกเราเหนื่อย และเราก็พยายามกันเหลือเกิน ที่จะทำให้กับประเทศชาติของเรา
ในแง่มุมของการประกวดนางงามเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เหนื่อยจริงๆ และโดยเฉพาะในภาวะโควิดเช่นนี้เนี่ย
หลายครั้งที่พี่ปุ้ยพี่ณจับมือกันว่า เออเราบ้าเปล่าเราทำอะไรเนี่ย เราเหนื่อย เราเสียเงินทองมากมาย
ปีนี้โชคดีนะคะ ที่เรามีสปอนเซอร์ใจดีของเรามากมายหลายท่าน ซึ่งก็อ่วมอรไทยในเรื่องของพิษเศรษฐกิจเหมือนๆกัน
บางคนมาช่วยด้วยสิ่งของ มาช่วยด้วยองค์ความรู้ที่มี มาด้วยมาช่วยด้วยเทคโนโลยีที่มี แต่มันจะต้องช่วยกัน เขาพูดอย่างเดียวว่าอ้าว
ซึ่งเรา คือพี่ปุ้ยบอกตรงว่าซึ้งมาก มันไม่ควรจะได้ขนาดนี้อะหรือใครคิดว่าจัดง่ายคะในในยุคแบบนี้
เลี้ยงคนทั้งกองทัพเป็นร้อยๆชีวิตเนี่ยแต่ละมื้อแต่ละวันเท่าไหร่ ร้านไหนไหวช่วยกัน มันมันเป็นอารมณ์ ความสามัคคีความร่วมมือทั้งหมด
และวันนี้นะคะพี่ปุ้ยก็ขอย้ำเลยค่ะว่า เป้าหมายของเรา เดินหน้าคว้ามงสามเท่านั้นค่ะ
เรื่องอื่นเนี่ยพี่ปุ้ยอยากจะจบดราม่าไว้ แค่นี้ นะคะ
แล้วก็มีความรู้สึกว่า มันก็ถึงเวลาแล้วเหมือนกันที่เราจะต้องปฏิวัติอะไรต่อมีอะไรหลายอย่างนะคะ
เรื่องจริงๆแล้วเนี่ยการที่ถ้าจะงัดหลักฐานอะไรออกมามากมายเนี่ย
เข้าเรื่องนี้นะคะเพราะปุ้ยพูดไปเรื่องของหลักฐานเนี่ย

ใครข้องใจมาขอพี่ปุ้ยดูได้
แต่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวขอยืมแฟ้ม
ทุกอย่างเราไม่ได้พูดลอยลำไม่ได้พูดไปเองหรือไม่ได้คิดไปเอง
หรือไปแกงอะไรที่แบบ แกงคืออะไรนะ

วันที่น้องมาสมัคร นะคะ มีชัดเจน
ในหน้าที่น้องเราให้กรอกผู้ปกครองพี่เลี้ยงหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง

น้อง เอ่อ นี่สายตาห้าสิบกว่าเป็นอย่างนี้จริงๆ ชื่ออะไรนะ

นี่ที่น้องกรอกไว้แล้วก็ใส่ตำแหน่งว่าเป็นเลขา

และจริงๆที่พี่ปุ้ยอยากให้มานั่งกันเนี่ยเพราะว่ามันจะได้ถามกันว่าใช่หรือไม่

หลังจากที่สมัครก็ไม่ได้มีอะไรเขาก็ทำถูกต้องหมด
เมื่อวันปฐมนิเทศ สามสิบ สาวงามที่เราคัดเลือกเข้ามาเนี่ย
ก็ถึงเรื่องของการเซ็นสัญญา สามสิบ คน
เพราะการเข้าค่าย สามสิบ คน
หนึ่งในผู้เข้าประกวดอย่างแท้จริง

เพื่อเรียนรู้และพัฒนาการพัฒนาในองค์รวมอย่างที่พี่ปุ้ยเรียนไปแต่แรก
รวมถึงเราจะจับสายตามองคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ
และในวันนั้นถ้าใครดูไลฟ์ที่วันปฐมนิเทศ
พี่ปุ้ยพูดชัดเจน ว่า
ใครรับเงื่อนไขเหล่านี้ไม่ได้อ่านทีละข้อเลยนะคะ
สามารถที่จะ ยกมือสอบถามได้

เราก็ตอบด้วยความชัดเจน

ก็เซ็นกันอย่างดีเยี่ยม นะคะ และน้องเชเอมก็เป็นหนึ่งในผู้ที่เซ็น

นะคะ น้องเซ็นสัญญาเรียบร้อย นะคะ น้องเซ็นสัญญาเรียบร้อย
แต่ว่าสาระสำคัญไม่ได้อยู่ตรงนี้ สาระสำคัญมันอยู่ที่
ข้อสำคัญที่ทุกคนรับรู้นะคะ
นั่นก็คือข้อที่ ห้าจุดสองเก้า ขออนุญาตอ่านนะคะ
เพราะว่าน้องๆคงเห็นไม่ถนัด ค่ะ ทางกองประกวด
ขอสงวนสิทธิ์ห้ามมิให้ผู้เข้าประกวดนำพี่เลี้ยงส่วนตัวจากภายนอก
เข้ามามีส่วนร่วมใดๆกับผู้เข้าประกวดในระหว่างผู้เข้าประกวด
ที่ร่วมกิจกรรมกับกองประกวดทั้งสิ้น ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลผู้ประกวด
สามารถนำส่งของเครื่องใช้ส่วนตัว ส่งมอบให้กับผู้เข้าประกวด
ในระหว่างการทำกิจกรรมหรือระหว่างการเก็บตัวกับกองประกวด
ในพื้นที่ที่ทางกองประกวดได้จัดเตรียมไว้ให้เท่านั้น และหากมีกรณีฉุกเฉินใดๆ
ที่จะต้องติดต่อกับผู้เข้าประกวด สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่กองประกวด
ผู้รับผิดชอบเรื่องนี้ ได้แก่ นายปฏิญาณ หงส์มานพ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หก
เท่านั้น ในเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.
หากพี่เลี้ยงหรือผู้ปกครองได้ทำการฝ่าฝืนละเมิดข้อปฏิบัติดังกล่าว
จะส่งผลในการตัดสิทธิ์ผู้เข้าประกวดทันที
และเรื่องนี้ก็คือหนึ่งในสัญญาที่
ที่น้องได้รับรู้สาวงามทุกคนได้รับรู้
ไม่ได้เป็นข้อเอ่อ ผิดแผกแตกต่างจากอย่างใดนะคะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่ปุ้ยอยากจะนำเสนอนะคะ
ส่วนจริงๆเนี่ยคนเราถ้ามันจะพูดอะไรมันมีเรื่องต้องพูดมากมาย

มีเรื่องอะไรที่ผู้อยากเคลียร์ที่เรารู้สึกว่าน้องพูดแล้วไม่ตรงความเป็นจริงของเรา
อันนี้พี่ปุ้ยก็ให้น้องๆนักข่าวถามมากันแล้วกันค่ะ
นะคะ ในในมุมของพี่ปุ้ยเองที่คิดอะว่าไอ้มุมอย่างเงี้ยน้องพูดไม่ตรงกับกองละ มีมี เอ่อ
พี่ปุ้ยขอพูดเรื่องของ ที่น้องบอกว่าน้องมีสี่นิยาม
มีโบรกเกอร์ กัลยาณมิตร พี่เลี้ยง ผู้จัดการส่วนตัว นะคะ อืม ครับ
อันนี้ มันก็มีสิทธิ์ที่น้องจะพูด

สิ่งที่พี่ปุ้ยเห็น กองเห็น และมีคนอื่นๆเห็น
มีทั้งพยานบุคคลพยานภาพถ่าย มากมายหลายอย่างอะ
มันไม่ใช่แค่บอกว่า

เพิ่งมารู้เอ่อรู้จักกันสองปีก็จริง นะคะ
แล้วก็ ไม่ได้คุยอะไรกันมากมาย
สงวนเป็นเมื่อวานน้องบอกอะไรพี่ปุ้ยไม่ได้ฟังตอนต้น

เป็นคนหางานให้เฉยๆ นะคะ
อันนี้ก็คงไม่จริงนะคะ

คือเรื่องราวอะไรต่างๆที่มันอยู่ในนี้เนี่ย
พี่ปุ้ยอาจจะไม่สามารถ เปิดเผยจะๆตรงนี้ได้นะคะ
แต่คิดว่าถ้าจะต้องขึ้นสู่ในกระบวนการยุติธรรม

ก็คงจะไม่พูดอะไรลอยลำโดยที่พูดไปเรื่อย

ยังคงเห็นความสำคัญของความถูกต้อง

ที่ได้เขาปิดเพจเขาไปละ

ขอโทษโพสต์แสดงความผิดไปแล้ว
แล้วก็ได้มีการคุยส่วนตัวกับพี่ปุ้ย

และทุกอย่างมันก็เป็นไปตามที่กองประกวด
ไม่ใช่ไม่รู้ รู้ รู้แล้ว

แล้วก็ มันก็ตรงทุกอย่าง
ค่ะเพราะพี่ปุ้ยก็มีสิทธิ์จะพูดตรงนี้

ก็คือว่าอันนี้คือข้อเท็จจริงที่สุดค่ะ

พี่ปุ้ย ที พี เอ็น จ้างบริษัทสตาร์ดอม
มาเป็นผู้ดูแล พี อาร์

และดูแลสปอนเซอร์

ทุกครั้งที่มีการประชุม

เราเริ่มประชุมกันจริงจังตั้งแต่เดือนกุมภา

เพราะพี่ปุ้ยตัดสินใจแล้วว่า เรา
จะจัดประกวดในช่วง
สิงหารับสมัคร

กันยาเก็บตัวตุยาตุลาเจ็ดกับสิบ

ของการต้องเก็บตัวไปยูนิเวิร์ส

แต่ที่เขาบอกว่าเคยเข้าประชุมสามครั้ง

เพราะว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล

พี่ปุ้ยยินดี เพราะมันเป็น
ข้อมูลที่อยู่ในกล้อง

ฟังนะคะคุณอ้ำได้เอาแพ็กเก

เวลาที่เราจะขายงานให้กับสปอน

เราจะต้องแจ้งสปอนเซอร์ทุกครั้ง
ว่าความมันที่จะเกิดขึ้นในการจัดประกวด
กลยุทธ์แท็กติกในปีนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไร

พี่ปุ้ยจะต้องบีฟเขาอย่างละเอียด
เพื่อเชิญมาเป็นกรรมการ
ในรอบสำคัญสำคัญ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น การ ดูแลส ปอนเซอร์เนี่ยมันจะมีรายละเอียดเยอะ มีรายละเอียดค่ะราย ละเอียด ทั้งหมดจะอยู่ในนี้
ทุกสิ่งอันที่จะต้องชี้แจงให้สปอนเซอร์รับทราบ และไปพร้อมๆกัน แม้กระทั่งกลยุทธ์ในการที่จะ เรียกว่ากำจัดจุดอ่อนอะ โอ้ ค่ะ
สปอนเซอร์พี่อุ้ยชอบมากบอกว่าเอ้ยโปร่งใสมันมากเลยอย่างนี้มันมันอะ
มันโปร่งใสอะเพราะอะไรคะ สปอนเซอร์เขาก็ชอบตรงนี้ เพราะว่านางงามที่เราจะได้
นั่นคือเพชรน้ำงามจริงๆ บวกกับ อะพี่ปุ้ยให้ top สิบเลยปีเนี้ย
Top สิบของพี่ปุ้ยนี่ก็คือ เพชรลูกยอดทั้งนั้นอะ เพชรลูกยอดจริงๆ
เพราะฉะนั้นสปอนเซอร์เขาต้องมีการที่เขาต้องรู้ค่ะให้คุณดูแลสปอนเซอร์เนี่ย
คุณจะต้องรู้ เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะรู้แค่การขาย
คุณจะขายอะไรคะ ถ้าคุณไม่รู้คุณ present ลูกค้ายังไงคะ
คุณ present สปอนเซอร์ยังไงคะ อันนี้พี่ปุ้ยเถียงนะคะ
เพราะว่าทุกครั้งที่ประชุมมันเกินห้าครั้งที่จะจัดงานใหญ่แบบนี้
ประมาณกี่ครั้งคะที่เราเข้าประชุมกันอะโอ้ย มีรูปต่างกรรมต่างวาระค่ะ
มันมันก็เกินห้าแล้วมั้งคะจริงๆมันหลายสิบเพราะว่างานใหญ่ประชุมน้อยไม่ได้หรอกค่ะ
ที่มา อยู่ในงาน อันนั้นคือรูปที่เข้าประชุมทุกครั้งใช่ไหม
ใช่ที่มาร่วมกิจกรรมที่มาอยู่ในงานที่เป็น insight ของ ค่ะพี่ปุ้ ยใช้ว่า ทุกครั้งในการเข้าร่วมประชุม
และการแฝงตัวอยู่ในทีม ซึ่ง พี่ปุ้ยเข้าใจสนิทเลยค่ะ
แล้วหลายครั้งที่สั่งเองกับตัว ว่าเฮ้ยหนูดูนี่หน่อยนะ
พี่ปุ้ยว่า พฤติกรรมยังไงต้องต้องเช็คให้ดี
คือคือความที่เป็นทีมงานไง พี่ปุ้ยก็สั่งงานไปหลายอย่าง

และ วันที่เมื่อวานพี่ปุ้ยมา ดูช่วงหลัง
เพราะตอนนั้นติดประชุม ที่น้องบอกว่า ไปพบกับพี่ปุ้ย อ่าใช่

น้องเชอเอมได้ติดต่อพี่เลี้ยงประจำกลุ่มว่า
อยากจะเข้ามาคุยกับพี่ปุ้ยพี่ณะ
นะคะ เพราะว่าน้องรู้สึกว่าเหนื่อย มีปัญหาสุขภาพ

มาได้เลยมาได้เลย
ยังถามว่าลูกแล้วไปถามน้องซิ

มาอยู่ด้วยค่ะหนูมีเรื่องปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาสุ
เดี๋ยวจะ พาผู้จัดการส่วนตัวมาด้วย
ผู้จัดการคนเนี้ย ก็เป็นพี่เลี้ยงหนูอะดูแลหนูมากว่าสองปีแล้ว
เขาพูดอย่างนั้นเลยใช่ใช้คำนั้นเลยใช่ไหมที่ พูดใช่ค่ะ
โทรศัพท์ค่ะ แต่ว่า ตอนที่น้องเปิดประตูเข้ามา พี่ก็ไม่ได้สนใจเอามาสิมา
แต่ก็นึกในใจเหมือนกันว่า วันที่สัมภาษณ์ในห้องปฐมนิเทศ
พี่ณถามว่าพี่เลี้ยงหนูคือใครเราถามทุกคน น้องบอกว่าไงคะ
คือน้องบอกว่าพี่เลี้ยงหนูคือเพื่อนสนิทหนู คนนี้คนนี้คนนี้

ชื่อมุกนะครับชื่อมุกซึ่งซึ่งคนละคนกันเลยแล้วพี่ยังมาพูดกับพี่ปุ้ยว่าแน่ใจไหม
ว่าคนนี้คือ พี่เลี้ยงทำไมดูเขา ทำไมเขา ดูไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
เขาดูไม่ไม่ไม่น่าจะเป็นพี่เลี้ยงอะเนาะ
ก็ เราตั้งข้อสังเกต อันนี้ผ่านไปอ่าก็ ไม่เป็นไรผ่านไปเพราะว่าเขา บอกว่านั้นเป็นพี่หมี

นี่เขาก็บอกมันจะใช่เหรอพี่ ปุ้ยมันดู มันไม่รู้เรื่องเลยอะอะไรอย่างเงี้ยมันจะ ใช่ไหม
คือก็สังเกตตั้งแต่ก่อนหน้านั้นก็คือคอยดูตลอดนะครับ
อันนี้ในส่วนพี่นะแล้วก็คอยกระซิบบอกพี่ปุ้ยตลอดว่า
ให้ลองสังเกตดีๆ เพราะคิดว่าไม่น่าจะใช่

ทีนี้พี่ปุ้ยก็เรียนตรงนี้ว่ามันก็ยุ่งอะเนาะยุ่งจริงๆนะคะ
แล้วก็โดยส่วนตัวนะคะพี่ปุ้ยไม่มีเวลาไปส่อง ไอ จี ใครทั้งสิ้น
เพราะมันไม่มีเวลา นะคะ แล้วก็ใน ไอ จี ที่ลงไว้ก็
เบอร์อ้ำวันนี้เบอร์พี่ณวันนี้ถ้าถามว่าเบอร์อะไรพี่ปุ้ยตอบไม่ได้
เพราะว่ามีใครตอบเบอร์ใครได้ส่วนใหญ่มันกดในมือถือ
พี่ปุ้ยเราเรา หาวันนั้นแล้วยังไง ค่ะ เรา
มาหาวันนั้นน้องก็บอกว่าเพื่อมาเลยมาเลยเนี่ยฉันเพิ่งเสร็จประชุมหนูเข้ามา
ทันทีที่เดินขึ้นมาถึงออฟฟิศชั้นสอง
พี่ปุ้ยเห็นน้องเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับคุณเคน
พี่ปุ้ยยังงง ก็ถามเคนก็บอก
พี่ปุ้ยหันมาถามพี่นาว่า นัดหรือเปล่า เราเออเธอนัด

เพราะว่าไม่ได้ลง calendar แล้วมันก็ลืมไปเลย

ก็พูดเหมือนเดิมค่ะผู้จัดการหนู

แต่ตอนนั้นเนี่ยก็คือช็อก

ไม่ใช่ค่ะ ฟังพี่ปุ้ยค่ะ ไม่ใช่ครับ ฟัง
คือน้องก็มานั่งตรงโต๊ะเคนเขายังไม่ทันจะนั่ง
เคนยกมือไหว้พี่ปุ้ยตั้งแต่หน้าประตูไหว้พี่ปุ้ยพี่น้อยไหว้ตั้งแต่หน้าประตู
ว่ายเดินมาเลย แล้วก็น้องน้องน้องเชมนั่งแล้ว
เคนเดินอ้อมโต๊ะประชุมใหญ่มาคุกเข่าตรงข้าง
มันมีช่องว่างระหว่างพี่ปุ้ยพี่ณะแล้วก็ยกมือขอโทษ
พี่ปุ้ยก็อืม เคนบอกว่าเคนอยู่ทีมเดียวที่ดูแลน้อง
กับทีมบ้านเมตตา ทุกอย่างมันมีหลักฐาน แล้ววันนั้นน้องเขาได้พูดไหมคะว่าบอกว่านึกว่าพี่รู้อยู่แล้วแล้วหัวเราะในเหตุการณ์วันนั้นน้องได้พูดอย่างนี้ไหมคะสำหรับเชอเอม ไม่ได้พูดค่ะเชอเอม
ยิ้มอย่างเดียว พี่ก็บอกว่าเอาล่ะ พี่พูดอะไรไม่ออก อึ้ง พี่ปุ้ยคิดว่าประประเด็นที่เขาเข้ามาสารภาพแล้วยอมรับ มันจะมีอะไรมากกว่านั้นไหมครับพี่ปุ้ยที่เขาจะเข้ามาหาเราในวันนั้นอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ ค่ะ พี่ปุ้ย คิดเองนะคะ จะ ผิดจะถูกไม่รู้นี่คือวิจารณญาณของพี่
เนื่องจากว่าวันที่ไปหัวหิน มันเกิดเหตุวันนั้นแหละ
ช่วงนั้นช่วงที่ไปหัวหิน มีผู้สื่อข่าวหลายท่าน

แล้วก็บอกว่า ทำไมอะ กองอะ ดันแต่น้องเนี่ย ให้สัมภาษณ์คนเดียวตลอดเลยอะ
พี่ปุ้ยบอกไม่จริงค่ะ กองดันทุกคน มีตัวแซบเยอะๆเลย
พี่ปุ้ยพูดอย่างนี้ ผู้สื่อข่าวก็ถามพี่ปุ้ยว่า
ก็ไม่รู้ว่าเนี่ยเห็นเนี่ยพี่เลี้ยงอะเขาเข้าใจว่าเป็นพี่เลี้ยงกองด้วยซ้ำ
เพราะมันก็เห็นหน้าอยู่ในกอง ดันน้องตลอดเลย
ที่สัมภาษณ์สิสัมภาษณ์สิบอกโอ้โหไม่จริงหรอกไม่จริงหรอก
บวกกับทีมงานพี่ปุ้ย มาถามว่าเอ๊ะมันแปลกๆนะทำไมพี่ปุ้ยสั่งประกบเหรอ
แต่ทุกคนบอกไม่ใช่หรอกเพราะพี่ปุ้ยไม่เคยพี่ปุ้ยพี่ณะจะไม่สั่งจิ้มใครดันใครทั้งนั้น
ทุกคนเท่ากัน เริ่มเอะใจ
แล้วพี่ปุ้ยก็มีพูดออกไป ตอนที่ทีมงานอยู่กันเยอะๆบอกว่า
ทุกคนระวังตัวให้ดี อย่าไปออกนอกหน้ากับใครเป็นพิเศษ
อย่า bias กับใคร อย่าทำอะไรให้มันน่าเกลียด
แล้วอย่าให้พี่ปุ้ยรู้นะ ว่าทำอะไรกันไม่ดี ฉันเอาตาย
นี่คือคำพูดของพี่ แล้วคนที่จะทำงานใกล้ชิดกับพี่จะรู้ว่าพี่เป็นคนตรง
แล้วพี่พี่เป็นคนแบบนี้
อืม วันนี้น้องบอกว่า วันที่เข้าไปหาพี่ปุ้ยอะค่ะ น้องถามไปแล้วว่าจะขอให้ เนี่ยมาเป็นพี่เลี้ยง ให้พี่เคนมาไม่ได้
ไม่ได้พูดไม่เลยค่ะไม่น้องมาหาพี่เรื่องอะไรไหมคะ
จริงๆไม่อยากพูดนะ แต่ว่ามันต้องพูด ถ้าคุณถามแบบนี้
เพราะว่าน้องมาปรึกษาเรื่องสุขภาพ บอกว่า
พี่จำทุกคำพูดของพี่ได้ นะคะ พี่เป็นคนมีศาสนาพี่นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พี่ไม่โกหก น้องบอกว่าว่าอะแล้ววันนี้หนูว่าไงลูกว่าไป
น้องบอกว่าน้อง จะมาเรียนปรึกษา เรื่องที่น้องสุขภาพไม่ดี
แล้วคนในวงการนางแบบเนี่ยเขาจะ mark ไว้เลยว่าเรื่องสุขภาพน้อง
คือพอน้องเหนื่อยมากๆร้อนมากๆหนาวมากๆน้องก็จะไม่สบายอะ
แล้วน้องก็เล่าว่าเนี่ยสองวันสามวันที่มามันร้อนอะ ทั้งร้อนทั้งฝึกหนัก
บางทีน้องเกร็งไปหมดเลย พี่บอกเอมไม่ได้นะลูก สุขภาพเราสำคัญที่สุด
เป็นอะไรไปฉับพลันเนี่ยเรื่องพวกนี้มันไม่คุ้มเราต้องเอาสุขภาพเรา
แล้วหนูว่ายังไง ก็ตอนแรกนึกว่าน้องจะไม่ไหวจะไปต่อไม่ไหว
น้องบอกว่าแต่หนูคิดว่า หนูจะไปต่อค่ะ หนูอยากที่จะประกวด
ไปจนถึงวันสุดท้าย หนูแค่จะบอกกับพี่ปุ้ยพี่นะว่า สุขภาพหนูไม่ไหว
ถูกไหมฮะ และบางครั้งอะไรนะที่เกี่ยวกับกิจกรรมอะ น้องบอกว่า เออ ค่ะ คือคือน้องน้องไม่ไหวเวลาน้องไม่ไหว
ถ้าเราให้เขาคนเดียวนั่น หมายความว่าอีกยี่สิบเก้าคนก็จะตามมาอืม
ใช่ไหมครับก็จะป่วยกันระเนระนาด พี่ปุ้ยบอกว่า แหมมัน
มันพูดยากนะอันเนี้ย น้องบอกว่า หนูขอได้ไหมคะ ไม่ว่าสมมติหนูจะอะไรก็ตาม

ขอให้หนูได้อยู่ตลอดการประกวด และขอให้หนูได้ขึ้นเดิน

พี่ก็ยังพูดว่าแหมหนู ทุกคนที่ประกวดเนี่ยมันก็ทำชุดมาแล้วทั้งนั้นน่ะ

เอาสุขภาพตัวเองเป็นหลักเถอะ
เอาอย่างนั้นดีกว่าลูกนะเอาสุขภาพเป็นหลัก

เราได้จัดโปรแกรมของเราเรียบร้อยหมดแล้ว
ทั้ง สามสิบ คนจะต้องเข้าร่วม ค่ะ
ถ้ายกเว้นหนูสักคนอีกยี่สิบเก้าคนล่ะครับ

แล้ว แล้วบอกวันนี้ตื่นไม่ไหว

ว่ากระจกตาเป็นแผลบอกลูกถ้ามันจะยังไงอะไอ้โรคอย่างเงี้ยมันจะ มัน make up ลำบากเพราะฝุ่นอาชิโดเข้านิดนึง

ประเด็น ยังครับ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปุ้ยก็ขอชี้แจงตรงนี้ จะพูดเลยครับ
นะคะ อันนี้ ไม่ใช่ที่ปุ้ยเซ็นเมื่อกี้ค่ะ เอ่อใบ

พี่ปุ้ยก็ ก่อนที่จะอ่าน กระดาษแผ่นนี้พี่ปุ้ยขอชี้แจงตรงนี้นิดนึง

ประเด็นที่พี่ปุ้ยอยากจะชี้แจงกับทุกคนก็คือ
ก็ได้ระบุแล้วว่าทางกองประกวดสงวนสิทธิ์ห้ามมิให้ผู้ใดนำพี่เลี้ยงเข้ามามีส่วนร่วมใดๆกับผู้เข้าประกวดนะคะ
ผู้ปกครองจะนำมาใช้อะไรก็ต้องตามกติกาที่บอกไปแล้ว
มีกรณีฉุกเฉินใดๆติดต่อหัวหน้าพี่เลี้ยงคือใครนะคะ
ข้อที่สอง ในทางกองประกวดเองเนี่ยได้จัดหาพี่เลี้ยงให้แก่ผู้เข้าประกวดทุกคนแล้ว โดยแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละหกคนนะคะ
การกระทำนี้จึงถือเป็นการผิดข้อตกลงดัง
ในข้อ ห้าจุดสองเก้า วรรคหนึ่งที่อ่านไปแล้ว
ทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบแก่ผู้เข้าประกวดท่านอื่นๆ
ที่ไม่ได้มีผู้จัดการส่วนตัวหรือพี่เลี้ยงส่วนตัวเข้ามานะคะ

จะมีการเซ็นสัญญาหรือไม่ได้เซ็นสัญญากับนายเคนอย่างไรก็ตามเนี่ย
กองประกวดไม่ได้ทราบเรื่องดังกล่าวค่ะ
แต่กองประกวดก็เข้าใจอย่างเดียวว่า
เรื่องนี้ ถือว่าเป็นการแสดงความไม่สุดไม่สุจริตใจของนายเคนตั้งแต่เริ่มต้น
และ ข้อที่สี่ นายเคนเคยเป็นผู้หางานหรือพี่เลี้ยงหรือผู้จัดการของเชอเอม
ตามที่เขาบอกว่าเอ่อได้ดูแลกันมากว่า สอง ปีนะคะ
แล้วก็นายเคนเองก็ได้เข้าร่วมประชุมกับทีมงานกองประกวดครั้งสำคัญสำคัญหลายครั้ง
ทำให้นายเคนรู้ข้อมือข้อมูลในเชิงลึกของกองประกวด
รู้แนวทางหรือคอนเซปต์ทุกอย่างของกองประกวดอย่างลึกซึ้ง
แล้วก็รู้ด้วยว่ากรรมการที่จะต้องตัดสินเนี่ย
จะต้องรู้ในคุณสมบัติของผู้เข้ารอบ ห้า คนสุดท้าย
จะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรนะคะ
และระหว่างทำกิจกรรมกับกองประกวด
นายเคนก็เอื้อประโยชน์จากสปอนเซอร์ให้แก่น้องเชอเอม
โดยให้สปอนเซอร์ดูแลเชอเอมหรือนางสาวชยานุสรณ์เป็นพิเศษกว่าผู้เข้าประกวดอื่นๆนะคะ
ระหว่างทำกิจกรรมกับกองประกวดก็ได้จัดซีนให้นักข่าวมาสัมภาษณ์เจเอมมากกว่าผู้เข้าประกวดอื่นๆนะคะ
แล้วก็มีการร่วมมือกับกลุ่มแอปแอดมินเพจบ้านเมตตาสนับสนุนเชอเอมและนางสาวชยานุชเป็นพิเศษมากกว่าผู้เข้าประกวดอื่นๆด้วย
จริงๆแล้วพี่ปุ้ยอยากจะพูดตรงนี้นะคะ
กลุ่มของผู้คนแอดมินของบ้านเมตตาเขาไม่ได้มีอะไรผิดกับกองประกวดเลย
เขามีสิทธิ์ทำเช่นนั้นเพราะเขาไม่ใช่คนในกองประกวด
น้องไปถามได้เลย ว่ามีใครส่งใครเข้าประกวดไหม
มีต้องบอก เพราะถ้าไม่บอกเราเล่นงานทีหลังแน่นอน
ทุกคนก็ไม่มี และการเซ็นสัญญากับบริษัท
พนักงานทุกคนของบริษัทสตาร์ดอมได้เซ็นสัญญากับบริษัทหมด
มีคนเดียวที่หลีกเลี่ยงการเซ็นเอกสารการไม่เปิดเผยแพร่ความลับของทางกองประกวด
มีคนเดียวคือนายเคน
และวันที่ไปที่หอศิลป์ร่วมสมัยในวันที่มีการถ่ายทำ portrait

ทีมงานพี่ปุ้ยมีพยานบุคคลมากกว่า
เพราะพี่ปุ้ยแบ่งงานการรับผิดชอบแต่ละหน่วยงาน

โดยหนึ่งในนั้นคือคุณนกศรีจินดาที่พี่ปุ้ยให้เข้ามาช่วยเรื่องนี้ให้ดูเอกสาร

ว่าเขาไม่มี agenda อะไร
คุณเคนได้รับเอกสารไปแล้วค่ะ
แล้วก็เอ่อ ไม่เซ็น
และไม่ได้นำกลับมาให้กับผู้ที่รับผิดชอบ
อันนี้คุณนกศรีและทีมก็มีพยานถูกไหมคะ

ไม่เอามา คืน ทำไม ไม่เซ็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการถามเขาไหมคะทำไมถึงไม่เซ็น ถามไหมคะเพราะมันระยะเวลาค่อนข้างนานทำไมเราถึงไม่เซ็นแล้วเอาเอกสารมาคืนเรา เรามีถาม

เพราะว่าก่อนที่ก่อนที่ทุกคนจะต้องรับบัตรจะต้องผ่านพี่นกก่อน

และแนบเอกสารของทางกองประกวดนะครับ
เอกสารที่เป็นเรื่องสัญญาให้นะครับผม
ดังนั้นเมื่อมอบให้กับชีแล้วให้กับทางคุณอ้ำ

ทุกคน เซ็นหมดแต่ว่า คุณเคนไม่ได้เซ็นอยู่คนเดียว

ก็ยังไม่ได้มานะคะ ได้คำตอบว่า ไงฮะตอนตามว่าไม่ให้ผลไหมฮะ ฮะ อ่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้ผลเลยครับ เพราะว่าข้อที่หนึ่งคือเรา เขาไม่ ตอบกลับมาเลยเห รอฮะ

การที่เราให้บัตรเพราะเราต้องกองจะ
ต้องรันงานก่อนเป็นอันดับแรกต้องรีบเร็วที่สุดให้บัตรแล้วช่วยนำเอกสารมาคืนด้วยนะครับเนี่ยครับผม อันนี้ก็
พี่ปุ้ยจะบอกเลยว่า พี่ปุ้ยแหละเป็น คนทวงบี้บอกการเซ็นกับไม่ เซ็น

มันไม่แฟร์ที่จะถูกปูดออกไปอะ
คือณตอนนั้นด้วยความสัตย์จริงลืมไปเลยไม่ได้คิด

ขอให้เชื่อเถอะนะมันมันคือเห็นทุกครั้งเห็นทุก วัน

มันต้องไว้ใจเป้านะคะ
มันก็เลยหลุดไปจนกระทั่งเรื่องทุกอย่าง

พี่ปุ้ยก็ขออนุญาตนะคะว่า

หรือมาขอโทษสักคำ

เราเอ็นดูเขามากเลยนะเป็นเด็กน่ารักนะ

วันที่สามสิบ กันยายน

ที่เดี๋ยวจะขออนุญาตอ่านให้ฟังก่อนนะคะ

สรทัศน์ ชยาธนุชใช่ไหมคะ

ท่านได้มีการนำเอานายสิทธิชัย

หรือเป็นพี่เลี้ยงส่วนตัวจากภายนอก

ได้ร่วมกิจกรรมกับทางกองประกวดโดย

มิใช่พี่เลี้ยงที่ทางกองประกวดได้จัดหา
ให้แก่ผู้เข้าประกวดทุกท่านแต่อย่างใด

และอาจทำให้เกิดความได้เปรียบ

ที่ไม่ได้เป็นผู้จัดที่ไม่ได้มีผู้จัดการส่วนตัว

วงเล็บ สามสิบ กันยายน

ขอแสดงความนับถือค่ะ เอกสารตัวนี้ถึงน้องหรือยังคะ ส่งไปให้น้องหรือยังคะ ค่ะ เดี๋ยว
เอ่อรู้สึกว่ากองงานของเราน่าจะส่งอีเมลไปแล้วค่ะ
แต่เดี๋ยวก็มีฉบับจริงอีกฉบับหนึ่งที่จะมอบ
ให้น้องด้วย พี่ปุ้ยครับ เมื่อกี้น้องเขาตอบรายการสดบอกว่าไม่ได้รับเอกสาร ไม่เคยได้รับเอกสาร ไม่เคยเห็นเอกสาร ทีมงานไม่เคยพูดถึงเอกสาร เอกสารอะไรคะ เอกสารที่เป็นค่ะเขาบอกว่า ไม่เคยได้รับเอกสาร สัญญาความลับ สัญญาความลับ

นี่คะ อัน ไหนคะ อ๋อ หมายถึง เคนหมายถึงเคน หมายถึงเคนใช่ไหมคะ

ค่ะเพราะว่าเป็นคนของคุณอ้ำ

สิงหาคมที่หอศิลป์

ซึ่งเป็นการถ่ายภาพ portrait จากช่างภาพกิตติมศักดิ์

มงานที่จะต้องไปเตรียมงานก่อนโดยที่ไม่ได้ไม่มี public ออกไปนะคะนั่นคือทีมงานทุกคนจะเข้าไปได้
ก็ต่อเมื่อจะต้องได้บัตรแขวนคอก็คือจะต้องเซ็นนะคะจดหมาย ฉบับนี้ในการที่จะรักษาความลับ
ค่ะ นะคะ ดังนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยพอเข้ามาเนี่ย
จะต้องได้รับเอกสารตัวดังกล่าวนะคะที่ที่เป็นที่เป็นตัวจดหมายเซ็นนะคะ
อะฮะให้เพื่อจะมานั่งกรอกชื่อใช่ไหมคะ ซึ่งทุกคนก็จะได้สายห้อยคอสายห้อยคอ
สายห้อยคอทุกคนนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านั้น เออพอวันนั้นใช่ไหมคะ
พอเขาไม่ได้รับอ่าไม่ได้ส่งตัวสัญญาที่เซ็นกลับคืนมา
แล้วมันมีการทวงถามเป็นระยะเนี่ยก็จากที่พี่นกศรีบอกนะคะ
แล้วก็มี พี่อ้ำก็เลยแจ้งไปว่าให้เขาเนี่ย
ส่งหน้าบัตรประชาชนมาเพื่อเราจะได้กรอกข้อมูลให้นะคะ
แล้วก็เผื่อเจอกันก็จะได้เซ็น ซึ่งมันมีหลักฐานอยู่ในไลน์แชทอยู่แล้วนะคะ ค่ะ
ว่าถ้าพี่ไม่ไปขอบัตรประชาชนเขาพี่พี่จะขอมาทำอะไรอะ
พี่ขอมาเพื่อที่จะกรอกข้อมูลแค่นั้นเอง ได้ระบุบอกเขาไปไหมในไลน์แชทว่าขอมาเพื่อจะ มากรอกข้อมูล คือ คือในไลน์แชทเนี่ย
เราขอบัตรประชาชน แล้วเราเราเราบอกกันอยู่แล้วว่า
เราโทรบอกกันอยู่แล้ว ใช่ ค่ะ แล้วก็ตาม บัตรทาง เงินบอกช่วย
ใช่ ใช่ ช่วยส่งบัตรมาหน่อยก็ ส่งมา คือเราไม่ได้คิดว่ามันจะต้องเกิดเหตุการณ์วันนี้ ส่งบัตรมา หน่อยที่ปุ้ยเห็น
แล้วเราจะต้องเอาเอกสารหรือว่าหลักฐานอะไรมายันขนาดนี้ว่ามันมีไลน์แชทนะ

เราแค่ อยากให้บอกอย่างนี้ค่ะว่า อยากให้อยากให้สังคมนะ
ตัดตัดสินหรือว่าใช้วิจารณญาณในเรื่องนี้ว่า
การเซ็นเอกสารรักษาความลับกับการไม่เซ็น เจตนาใดบริสุทธิ์กว่ากัน
และมีเจตนาอะไรในการที่ไม่เซ็น
มีเรื่องของดราม่าว่าคุณอ้ำอาจจะมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับผู้ประกวด บางคนที่ ค่ะ ค่ะ ใน ส่วนในส่วนตรงมันมีด ราม่า
นี้ค่ะพี่ปุ้ยได้แจ้งไปตั้งแต่ต้นแล้วว่า
รายละเอียดทุกอย่างมันอยู่ในหลักฐานทั้งหมด
ซึ่งในเอกสารเหล่านี้ มันก็ในเรื่องของทางกฎหมาย
มันมีความเราไม่สามารถที่จะต้องมานั่งเปิดเผยกันตรงนี้ได้แต่ ไม่
พี่ปุ้ยเข้าใจคำถามเขาบอกว่าคุณอ้ำก็อาจจะค่ะ
ค่ะเข้าใจค่ะ ค่ะ นี่ เอ่อเอ่อมีดราม่า ว่า น้องอาจจะ

ถ้าอย่างนั้นถ้าในเรื่องของแพร วนิชเนี่ย เรา สามารถ เคลียร์ได้เลยว่าเตรียมน้องๆเรามา สวัสดีด้วย
เราไม่ได้มีพฤติกรรม แบบที่คุณเคนทำนะคะ
อันนี้เราจะมีหลักฐานทุกอย่างอยู่แล้วว่า

ไม่มี สิทธิ์ใน การโหวต เพราะว่ากรรมการสิบเจ็ด คนจะอยู่ในไลฟ์หลักฐานอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะคะ
และพี่ปุ้ยขอยืนยันตรงนี้นะคะ น้องอ้ำเนี่ยไม่ได้มีความสนิทสนม
ไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เป็นเพื่อนพี่ด้วยซ้ำแต่เป็นคนที่พี่ปุ้ยคิดว่าเขาตั้งใจทำงาน
ก็ว่าจ้างเข้ามาทำให้ในหลายๆเขาช่วยหลายอย่างนะคะ
มันไม่คุ้มกับสิ่งที่พี่ปุ้ยพี่ณ ลงทุนทั้งชีวิตจิตใจและน้ำเงิน ลงทุน
คุณไม่มีสิทธิ์ แล้วพี่ปุ้ยพูดเสมอใช่ไหมอ้ำ ค่ะ
ยิ่งสนิทกันรักกันแล้วรู้ว่าถ้ามีการทุจริตเกิดขึ้น
พี่ไม่เลิก อันนี้เป็นคนทำงานที่เวลาทำทำเป็นอีบ้าเลยอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เขาไม่มีอิทธิพลขนาดนั้นค่ะ นอกจากคำพูดเรามีอะไรจะยืนยันให้คนเชื่อมั่นได้ไหมคะว่าแบบเรารู้จักน้องจริงน้องแพรรู้จักน้องแต่ปีก่อนแต่ว่าเราไม่ได้ผลักดันอะไรน้องแน่นอนไม่ได้อยู่เบื้องหลัง อะไรทั้งอันนี้

ค่ะใช่ค่ะคือคือตรงนี้เนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้ว
คือพี่อ้ำต้องรู้จักแพรวมาสองปีกว่าอยู่ แล้วนะคะเขา เป็นไอ้นี่ ด้วยใช่ไหมอะไร
เพราะว่าน้องเขาเป็นรองอันดับหนึ่ง Miss Thailand World สองพันสิบแปด
พอหลังจากนั้นเนี่ยในเมื่อในเรื่องของการเข้ามาประกวดอะไรอย่างเงี้ย
ว่ากันตั้งแต่ดราม่าการขยายอายุ
ก็คือแพรวเขาหมดหวังไปแล้วนะคะ
ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะเห็นจากข่าวตามที่เราเห็นเหมือนกันตามสื่อ

ทีเนี้ยพอบอกว่ากลับเข้ามาได้ใหม่เป็นเพราะพี่อ้ำเหรอ
ไม่ใช่แน่นอน เพราะว่าพี่ปุ้ย
จากไทม์ไลน์ในการอธิบายกับนักข่าวพี่ปุ้ยได้แจกแจงละเอียดอยู่
เรื่องนี้เนี่ย พูดอีกก็เสียเวลา
เพราะว่าพี่ปุ้ย เห็นว่าอ้าว คุณป้าพอลล่าก็เป็นโควิดเดี๋ยวคุณก็เลื่อนน่ะ ค่ะ
แล้วมันก็มีผู้สมัครที่เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเดีย
ไม่ใช่ตัวตัวเด่นอะเป็นหน้าใหม่อะบางคนอายุมันเฉียดฉิวนะ
คนเก่าๆก็เต็งหลายคนน่ะก็ไม่เห็นจะแปลก
ถ้าเราได้คือพี่ปุ้ยว่าการได้อะไรก็ตามเนี่ย
ถ้ามันเป็นเรื่องดีๆเนาะ มันขยายได้ขยายมันดีกว่าได้หดป่ะ
ยืนยันว่าการขยายอายุคนเข้าประกวดกับอายุการสมัครเอ้ยเป็นเวลาการเปิดรับสมัครไม่ได้เพื่อเอื้อใคร ไม่ไม่
ถามพี่ปุ้ยอันนี้พี่ไม่เอื้อใครหรอก
เพราะว่าอะไรป่ะ ไม่ได้ประโยชน์อะไรกับพี่
ในขณะเดียวกันพี่เนี่ยเตือนเลยนะอ้ำต้องชัดเจนนะต้องอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆไปเลย
เพราะว่าเดี๋ยวขี้เกียจอะมานั่งแก้ดราม่าแต่พี่ปุ้ยอะ เช็ค
คืออันนี้นะถ้าพูดแบบจริงๆนะให้น้ำหนักเท่ากันเพราะพี่ปุ้ยไม่ได้รู้หรอกได้ยินกับหูว่า ยังไง
แต่ว่าสิ่งที่มันอยู่ในมือหลักฐานทั้งหมดที่พี่ปุ้ยมีเนี่ย มันชัดเจน

คนที่อยู่พี่ปุ้ยขอใช้คำว่าในกลุ่มหรือในขบวนการนี้
เขาก็จะพูดว่าเขารู้สึกเซ็งอะ

มันมันเหมือนกับว่า จริงๆอะเอมพี่ไม่อยากจะโทษเชอเอมหรอก

แต่เคนบาปมากนะที่ทำแบบนี้

แล้วพี่ถึงบอกไงว่า เจอกันในศาลได้
หลักฐานมัน ชัดเจน แปลว่าพี่ปุ้ยยืนยันว่าแชทหลุดที่ออกมาเป็นแชทจริง ไม่ ได้มีการ แปลง ถามว่า เช็ด เช็ดอยู่ที่

ตื่นเช้ามา โอ้พระเจ้า

นะคะ คนที่ให้พี่เป็นคนในกลุ่ม
ใช่ค่ะก็เอาเป็นว่าเขารู้สึก
พี่ขออันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของพี่ที่จะไม่ไปพูดว่าเขาตรงนี้
เขาก็พูดกับพี่คำเดียวว่า เขารู้สึก ผิด
เพราะเขาก็แสดงความรับผิดชอบต่อสังคมว่า
ทั้งที่จริงๆพี่ปุ้ยบอกไปแล้วว่าเขาอยู่ไกลออกไปอีก step หนึ่ง
เพราะเขาไม่ได้มาเป็นคนในองค์กรพี่

แต่เคนเนี่ยอยู่ในองค์กรพี่ เห็นกันทุกวันประชุมกับพี่นะคะ
แล้วก็คุยกับพี่นะมากมายหลายครั้งมันเกินห้าอย่ามาพูดว่าห้า
ซึ่งน้องๆเหล่านั้นเขาบอกว่า ในถ้ากลับไปอ่านในที่เขาแถลงเขา
ก็เอ่ยขอโดยเฉพาะขอโทษพี่ปุ้ย คุณบุญรอด นะคะ
ในทีมนั้นก็ โทรมาเล่าอะไรหลายอย่างมาก
ซึ่ง สิ่งที่เขาคุยกันเนี่ยมันเดือนเจ็ดกรกฎานะคะ
พี่ปุ้ยยังไม่ได้เรียบยังไม่ได้รับสมัครยังไม่ได้อะไรเลย
แต่ข้อมูลที่คุยกันอะ มันเป็นสิ่งที่พี่ประชุมทั้งหมด
ปลอมไม่ปลอมพี่ไม่รู้ล่ะก็ไปพิสูจน์กันเอาในศาล
พี่ก็ไม่รู้อะ อย่างเมื่อวาน เมื่อ วานเอง แต่นี่คือ หลักฐานชิ้นสำคัญที่เราจะเอาไปต่อสู้กับถ้าสมมติอยู่ในกระบวนการศาลเป็นส่วนหนึ่ง

เยอะค่ะ อย่างเมื่อวานตัวเชอเอมเองเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยเห็น keyword ทั้งในวัน ยืนยันด้วยชีวิตไม่เคยเห็น ยืนยันด้วยชีวิตว่า ไม่เคยเอา keyword มาให้ อันนี้
ก็เป็นเรื่องอะใครจะยืนยันด้วยอะไรพี่ปุ้ยไม่ยืนยันด้วยชีวิตหรอก
แต่บ้านพี่ปุ้ยก็มี ยืนยันด้วยหลักฐาน
พี่ปุ้ยยืนยันด้วยหลักฐาน ไม่ถามคำหนึ่งเนาะวันที่คนสนิทกัน

เมื่อกี้คุณยังนั่งคุยกันเลยว่าโน่นนี่นั่นถูกไหม

เราเราไม่ทราบหรอกค่ะก็ก็เอาตามสะดวกที่สบายใจ
แต่ว่าพี่ปุ้ยอยากจะขออย่างนี้ค่ะว่า
คือมันมันมันต้องถึงเวลาแล้วอะ
พี่ปุ้ยก็รักเชอเอมนะเอ็นดูแก

วันนี้พี่ปุ้ยมาพูดตรงนี้ข้อเดียวเท่านั้น
พี่ปุ้ยต้องรักษาสิทธิ์ให้น้องๆทั้ง ยี่สิบเก้า คน

คุณต้องเห็นเวลาน้องๆบางคนที่นั่งขออนุญาตนั่งรถกลับต่างจังหวัด
เพื่อไปรับทุนสนับสนุนจากในอำเภอและหมู่บ้าน

สนับสนุนเขาเพื่อประกาศศักดาของผู้หญิงไทย
พวกเราลืมพวกเขาไปได้ไงล่ะ ยี่สิบเก้า คน

เพราะฉะนั้นพี่ปุ้ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องพิทักษ์สิทธิ์ของพวกเขาทั้ง ยี่สิบเก้า นางค่ะ

ที่พี่อัมโพสต์อะค่ะ แฮชแท็กนั้นคือเหมือนว่าทำให้เขากลาย อือฮึอือฮึ

คือตรงนี้ก็แล้วแต่วิธีคิดของของแต่ละคนนะคะ
แต่อยากให้ดูจากหลักฐานแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนประมวลผลกันเอาเองว่าจะนิยามเหตุการณ์เหล่านี้ว่าเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ ถ้าเขาเอาเรื่องนี้มาฟ้องเราอะคะ เรา ใช่เหมือนทำให้เขาเสียชื่อเสียงคือล่าสุดในรายการ

หมายถึงความ สัมพันธ์กับอะไรคะ อ่า
กับพี่เลี้ยง กับพี่เลี้ยงหรือกับคนสนิทน้องเช ว่าความสัมพันธ์ข้อข้อนั้นนะข้อที่บอกว่าห้า

คือเป็นสิ่งที่เราเน้นย้ำว่าเราต้องไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้
แล้วผู้เข้าประกวดทุกคนต้องเข้าใจข้อนี้อย่างชัดเจน
ทั้งพูด ทุกอย่างทั้ง ถามไม่เข้าใจถามมาตอบไปถามมาตอบไป
มันมากกว่าหนึ่งนาทีนะครับ แล้วให้อ่านในสัญญาแล้วเซ็นชื่อ ค่ะ
ทุกข้อได้มีการพูดหมด ไม่มีการวางแปะแล้วก็บอกเก็บไม่ใช่ ค่ะ
เรามีการแถลงหมดเอาคลิปหรือ วี ที อาร์ วันนั้นมาเปิดดูก็ได้
เรามีถ่ายทำไว้เนาะ ใช่ไหมครับ ค่ะถ่าย ทำไว้ค่ะ
คือ คือตรงนี้ น้อง เห็นแล้ว น้องรับ ทราบอย่างชัดเจนแน่นอน ก็วันนั้นเนี่ยนะคะเราให้
ไม่รับทราบจะเซ็นกล้าเซ็นไหมล่ะครับ เออ
ถ้ามีข้อแบบนี้เนี่ยเขาจะกล้าเซ็นสัญญาไหม
หรือมีเจตนารมณ์คิดว่า ไม่ทราบ ว่าเรา จะไม่รู้ เราไม่ ได้
เราไม่ได้ไปวางไว้แล้วคุณเซ็นเซ็นเซ็นไม่ใช่นะคะ
ค่ะแล้วคู่สัญญานี้ได้ให้ตัวนางงามเก็บไว้ไหมอะคะ
สัญญาวันนั้นเนี่ยนะคะ อันนี้มันเป็นข้อตกลงนะคะ
คู่สัญญาเราทิ้งไว้กับน้องจนเย็นอยู่บนโต๊ะนั่นน่ะเพราะทุกคน
พี่ปุ้ยให้เพื่อนนางงามเป็นพยานกันเอง แล้วพอตกเย็นเราก็จะเก็บกลับมาน้อง
ไม่ได้กลับตัวนี้ไปค่ะแต่ขอเรียกดูได้ตลอดเวลามันไม่ใช่อะไรความลับเลย
แล้วก็เป็นข้อตกลงที่คุณต้องทำบันทึกข้อตกลงว่าคุณเข้าใจตามนี้
วางอยู่บนโต๊ะนั้นจนถึงเย็นเพราะฉะนั้นพี่ปุ้ยมองว่า
เรื่องสัญญานี่ไม่ใช่ประเด็น เพราะว่า พยาน ก็จะเป็น นางงามที่ แล้วก็มีพยานว่าเขาได้อ่าน อย่าง ละเอียด
ใครนั่งคู่ไกล discuss กัน discuss กันแล้วก็เป็นพยานซึ่งกันและกัน
แล้วอันนี้พี่ไม่ได้เซ็นงุบงิบนะคะวางไว้บนโต๊ะ เย็นเรายังบอก
เฮ้ยลืมเก็บสัญญาเอาเด็กๆเก็บก่อนที่จะทำกิจกรรมต่อไป
มันไม่ใช่ประเด็นเลยค่ะ คือพี่ปุ้ยมองอย่างนี้ว่า คนเราอะ
ทุกคนแม้กระทั่งตัวพี่เอง มีสิทธิ์ทำผิดได้ทั้งสิ้น
แล้วพี่พูดตั้งแต่วันแรกนะน้องก็ไม่ได้ไปแบบ ทำเป็นอาชญากรรมอะ
มันก็คือแก้การทำผิดกฎ แต่การทำผิดกฎครั้งนี้เนี่ย
มันเป็นการไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นๆ อีก ยี่สิบเก้า คน
ถ้าสมมุติเป็นการผิดระเบียบเล็กๆน้อยๆที่เป็นความผิด ปัจเจกบุคคล
เป็นความผิดส่วนตัวคนเดียวไม่เกี่ยวกับใคร
โอ๊ย มีตั้งหลายเรื่องพี่ปุ้ยเคยออกมาพูดอะไรบ้างไหม
ไม่เคยหมายถึงว่าเรื่องอื่นๆเยอะในกองประกวดอะ
อยู่กันเองยังตีกันเลยสองคนเนี่ย

มีอีกก็ปลดอีกปลดไปเรื่อยๆ

เอาไปจนเหลือวันสองคนสุดท้ายอะจับมือกันเลยมันคง

ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะอันนี้ยืนยันว่าไม่มีนะคะ

ก็ เรียกเหลืออย่างเดียว
ไม่ได้ไปนอนใต้เตียงเขาอะ แต่เราก็ว่ากันไปตาม

อันนี้มันคือมิตรภาพของการเป็นครอบครัว

เราให้ความสนิทสนมแต่ความสนิทสนมนั้น
มีบรรทัดฐานของกฎระเบียบ

พี่ปุ้ยครับในในบ้านน้องๆ
นี่คุณตั้มคุณจะสับระสายกันไหมกับเหตุการณ์นี้ ไม่เลยเขาน่ารัก

อย่าวิพากษ์วิจารณ์เพื่อน อย่าว่าร้าย

ถามทั้ง ยี่สิบเก้า คนได้ว่าเราอบรมกันยังไง
เพราะฉะนั้นก็ทุกคนก็

วันต่อมามันจะต้องมีเรื่องของ ภายในกองอะ
เข้าใจไหมคะ เพราะว่าพี่ปุ้ยบอกแล้ว
บอกทุกคนว่าอย่าเพิ่งไปวุ่นวายกับน้อง
ผ่านไปให้น้องให้เวลาน้องสักสองวัน
เข้าวันที่สองก็น่าคือวันที่สองมันต้องมาคุยกันแล้ว
นะคะ ก็ไม่ได้รับการติดต่อมา
ค่ะ เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้รับรู้ว่ากองไปไหนทำอะไรอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย อ๋อก็ไม่

เขาขอลาเขาขอลามาก
และพี่พลบอก เขาบอกขอลาป่วยลาป่วย
แล้วก็คือจริงๆลาวันเดียวคือวันรุ่งขึ้น
เข้ามาหาเราวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กันยาห้าใช่ค่ะ
วันเสาร์พี่ปุ้ยก็จะต้องไป ช่วย ช้างที่เขาเขียว เขา เขียว
ก็ยังบอกว่าให้โอกาสเขาเพราะว่า
มันคงจะแบบมันร้อนอะคนมันป่วย

ก็ไม่เป็นไรเพราะเราก็ทำใจไว้แล้วว่า
น้องน่าจะไม่ไหวเพราะเขาบอกว่าเขาไม่ไหวสุขภาพไม่ไหว
แต่ว่าการบอกสุขภาพไม่ไหวแล้วจะขอเดินรอบ final เนี่ย
ปุ้ยว่ามันมันมันย้อนแย้งกับกับ
คือถ้าเกิดเข้ามาในกองเนาะแล้ว บอกสุขภาพไม่ไหว กองอะ อืม
วันนี้จะหยุดช่วงนี้ฉันไม่ไปอันนี้

คนอื่นล่ะ ไม่ ได้ แต่อย่างเมื่อ วานน้องเขาก็บอกว่าเขาไม่อยากไปไปล้มบนเวทีเพราะว่าแฟ

ล้มต่อหน้า ร่างกายเขาไม่ไหวแบบอาจจะไปล้มบนเวที
ในวัน final หรือเปล่าในวัน prelim หรือเปล่า พี่ไม่ แต่น้อง

ในวันที่ประกวดจริงคืออาจจะสุขภาพไม่ไหว

สองมาตรฐานก็ได้นะ เอออืมคือโอเคพี่อาจจะยืนยันความบริสุทธิ์พี่ไปแล้ว แต่มันก็ค่ะ
เลี่ยงไม่ได้ว่าคนจะต้องมองในมุมนึงว่ามันสองมาตรฐานหรือเปล่าในเมื่อ

สงสารแพรวเพราะว่า เกิดเขาเอ้าเขาตกรอบก็เพราะว่ามีข่าวอย่างนี้เหรอ ไม่เกี่ยว เลย
หรือเขาแบบเข้ารอบก็เพราะมีข่าวอย่างนี้เหรอ
ทั้งที่พี่มองว่าทุกอย่างเนี่ยให้ยึดไปตาม หลักฐาน
ถ้าใครมีหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่าพี่เอื้อประโยชน์กับแพรว
ในการประกวดในครั้งนี้นะคะ
ก็ส่งมาให้ทางพี่ปุ้ยได้เลยเพราะอย่างที่พี่ปุ้ยบอกว่าพี่ปุ้ยเขาพร้อมปลดตลอดเวลา ได้เลย
แล้วที่สำคัญถ้าเป็นเคสแบบนี้บอกกันตรงนี้ผู้สื่อข่าวทุกท่านเป็นพยาน
แต่วันนี้ที่พี่จะขำคือไอ้แพรวโดนหักคะแนนแทบจะทุกวัน
เรื่องอย่างนี้นะคะก็เหมือนกับกองอะค่ะ
ก็มันเกิดไปแล้วมันไม่ได้เป็นการจัดฉากให้เกิด
นะคะให้ ไม่สามารถโหวตได้อะค่ะ

อย่างล่าสุดน้องเขาไปอยู่อีกรายการหนึ่งแล้วเขาก็ได้ยินที่พี่บอกว่าตัดสิทธิ์เขาเขาก็ยอมรับ อ่าในส่วนของพี่จะ ค่ะค่ะ

ว่าจริงๆหนูเป็นเด็กเก่งเป็นเด็กฉลาด

เป็น หนอนหนังสือของหนูนี่เป็นข้อดี
แล้วพี่ว่าเรื่องนี้พี่ไม่ได้เบลมอะไรเชยมากมาย
มันเป็นเรื่องการที่เขาเผอิญผิดกฎ
คนที่พี่เบรมคือคนที่เป็นผู้ใหญ่
แล้วชักจูงเข้ามาในแบบนี้เนี่ยคุณบาปมาก
แล้วคุณไม่ควรจะเป็นผู้จัดการในชีวิตให้ใครเลย

จะมีการฟ้องร้องไหมคะพี่ ในในมุมของ ครอบครัวด้วย

สองคนเนี้ยเวลาจะทานข้าวยังไม่มีเลยค่ะ

การขึ้นลงขึ้นศาลมันไม่เรื่องสนุกหนู

มันไม่ใช่เรื่องอะแล้วก็ไม่สะดวก
แต่ว่าถ้าจำเป็นจะต้องเข้าสู่การฟ้องร้องกันก็พร้อม
ค่ะ หมายความว่าถ้าเกิดว่าทางฝั่งนู้นฟ้องมาพี่ปุ้ยก็ฟ้อง
อ้าวถ้าเขาฟ้องแล้วพี่จะบอกว่า

ค่ะ ค่ะสุดท้ายต้องเปลี่ยนหมายกันสามครั้ง มันค่ะ
ขอบคุณที่ให้เกียรตินะเนี่ยนี่เป็นมาเฟียไปเลยนะ
ก็เอาเป็นว่าอันนั้นพี่อุ้ยไม่ทราบกองไม่ทราบ
เพราะเมื่อวานนี้ยุ่งประชุมมากเพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะมีเรื่องพาเด็กๆเนี่ย
ที่จะนำประโยชน์กับชีวิตยังไงอะไรยังไงก็
แล้วเมื่อวานก็พลาดแบบคือลืมนัดเรื่องเรื่องหมายเรื่องการอาหารส่งอาหาร

ค่ะ ค่ะ ค่ะ พี่อ้ำ คู่คุณเป็นพูดทิ้งท้ายว่า ตลอดการทำงาน นี้ไม่เคยได้รับเงินเลยทำนองว่าคุณ อ๋อพี่ปุ้ยไม่ทราบค่ะ อ่า

ในเรื่องของการขายนะคะ มันคือการได้รับเป็นคอมมิชชั่นค่ะ
ก็คือว่าเขาขายได้นะคะ เขาก็จะได้รับคอมมิชชั่นไปค่ะ
แล้วก็ถ้าในส่วนนี้เขาเขายังไม่ได้รับคอมมิชชั่นเพราะเขาไม่ได้ขายเข้ามาเป็นเงินสด
นึกออกปะคะเป็นผลิตภัณฑ์ในการที่สนับสนุน
เหมือน barter กันก็คือเป็น Product กับตัว media นะคะ
แต่ว่าคุณเคนพูดไม่ถูกค่ะว่ายังไม่ได้เงิน
เนื่องจากว่าคุณเคนเนี่ยเขาจ่ายสำรองจ่ายเงินนะคะ
ให้กับทางสปอนเซอร์ในเรื่องของการ book ห้องพักที่หัวหินที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นเงินจำนวนนึงแต่พี่อ้ำอะ เวลาโอนจ่ายเขาเนี่ย
พี่อ้ำโอนจ่ายบวกเพิ่มเข้าไปอีก เจ็ดพันห้าร้อย ให้เป็นค่ารถค่าน้ำมันให้เขา
เพื่อแบบว่าเขาก็อุตส่าห์มาช่วยงานเขาอุตส่าห์มาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเงื่อนไขพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเงื่อนไขปกติที่เราทำกันกับคนที่เขาเป็นนายหน้าขายสปอนเซอร์อะค่ะ

ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะมันจะส่งผลกับการทำงานของกองประกวดเราในปีหน้าไหมเราต้องสังคายนายังไงใหม่ไหมพี่ ไม่
อะค่ะพี่ปุ้ยคิดอย่างนี้นะคะ ทุกปีอะตั้งธงไว้เลย มันก็จะมีความพิสดารเข้ามาเรื่อยๆ เนาะ
ในการทำงานโดยเฉพาะงานอีเวนต์ใหญ่ๆ งานที่เป็นระดับแบบนี้ความพิสดารต้องมีค่ะ
เรามองซิว่าปัญหามาปัญญาเกิด เอาปัญญาเข้าไปแก้ มันไม่เป็นอุปสรรค
ตราบใดที่เรามีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจจริงที่จะทำมันออกมาให้ดีที่สุดเนี่ย
พี่ปุ้ยว่ามันไม่มีอุปสรรคค่ะ อุปสรรคจะถูกก้าวข้ามไปได้
ต้องจับจ้องไปที่เธอ เพราะเธอพร้อมแล้วที่จะเจิดจรัส
แล้วก็จะทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ ขอให้ดูตรงนั้นนะคะ
แล้ววันนี้พี่ปุ้ยก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้ว ที่จะพูดเรื่องนี้จริง ๆนะคะ
ไม่ว่ามันจะออกมาเอ่อวิพากษ์วิจารณ์อะไรยังไงพี่ปุ้ยไม่ต้องหยุดอะ
มันเป็นเรื่องที่ ไม่สร้างสรรค์ต้องหยุดละ
พี่ปุ้ยพูดไปแล้วนี่คะเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรนะคะ
พร้อมกลับมาพูดตรงนี้เลยค่ะ พร้อมกลับมาค่ะ
แหมเราก็นี่ อย่ามโนมาก เดี๋ยวฝันร้าย
แกก็พูดของแกไปนะคะพี่ว่าไม่เข้าใจเหมือนกันแต่คิดว่ามันแปลว่าอะไรอะเอออีกแล้วฉันก็ชอบแปลไม่ออก บ่าวช่างยุ
ถ้า คิดว่า บ่างเนี่ยนะมันก็ต้องดูว่า บ่างจะยุขึ้นไม่ขึ้นเนี่ย มันอยู่ที่ตัวมันบ่าง
เราก็ต้องวัดชิ่งจับตาดูว่าสิ่งที่เขายุเนี่ยมันยุเพราะอคติ

หรือมันยุแล้วมันมีหลักฐานอะไรที่เป็นจริงหรือเปล่า

ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอให้น้องๆ

น้องๆอยู่ไม่น่าอยู่แถวนี้ใช่ไหม อ๋อ

เนาะพี่ๆแต่พี่ๆไปดูน้องๆได้

ปีเอ่อช่วงนี้นะคะก็อยากให้แฟนๆนางงามเนี่ย

แล้วก็พี่ปุ้ยเออลืมอีกเรื่องนึง
จากเหตุการณ์นี้เนี่ยพี่ปุ้ยคิดว่าเดี๋ยว
ให้หมดเรื่องยุ่งของการประกวด

พี่ปุ้ยคิดว่าพี่ปุ้ยอยากจะต้องเข้าไปคุยกับ
พี่ปุ้ยว่าการบูลลี่ในสังคมออนไลน์เนี่ย

ต้องเป็นสังคมและเป็นประเทศแรกๆนำร่องเรื่องนี้
ที่จัดการกับพวกบูลลี่ไซเบอร์ทั้งหลายเนี่ย

เพราะคุณไม่มีสิทธิ์ไปละเมิดใคร

ก็อย่างที่มีพี่ผู้ใหญ่หลายคนก็บอกอะ
พอเอาไปพี่ปุ้ยเนี่ยไม่ไม่ชอบเลยคำว่ามิสสอนอเพราะอะไรป่ะ
ไปสอนอเนี่ยร้อนก็ร้อนแล้วก็ฉันต้องนั่งรถไปอีกรถก็ติด
พอไปถึงทำอะไรได้จ่อง เงินจะปรับยังไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อย่าเลยพี่ปุ้ยไม่เอาแต่ว่า

อยากจะบอกว่าปีนี้โหย
แล้วพี่ปุ้ยจะดึงเรื่องบางเรื่องที่ ความเท่าเทียมของ คนปกติกับคนพิการเนี่ย

รับรองอะไรที่จัดรอลุ้นอะไรที่จัดให้ดูรับรองสนุก

ถ่ายภาพนิ่งค่ะ พี่นะคะ